มาดูภาพนี้มันสยดสยองที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยครับ
Oh no!
โห ดูเอาเถอะเนี่ยอยากให้ดูตอนแรกเลย
ยะประชิดครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดจับจับภาพนี้ไว้ได้
คุณเขาใช้กล้องยี่ห้ออะไรชัด
มันชัดเพราะว่ามันอยู่ใกล้ ระยะ ประชิดลายเลย

เห็นอย่างนี้ขนลุกมวลท้องขึ้นมาทันทีเลยคุณชนะ

มันใช้เวลาอยู่ประมาณสักสองนาทีครับ

แล้วคุณเห็นไหมมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังคุยโทรศัพท์อยู่
คงจะคุยกับเพื่อนเออเธอเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยไปไปไป

พอสักพักหันไปเจองูโอ้ไป

ไปวันนี้เลยไม่อยู่แล้วบ้านนี้
เห็นอย่างนี้ใครก็ตกใจล่ะค่ะ

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปแล้วเนี่ย
จับงูได้ไหม โอ้แต่งูใหญ่มาก นั่นน่ะสิ ถ้าตัวใหญ่ก็น่าจะเห็นแหละ